คุณผู้ชมครับยังคงอยู่ในพื้นที่สมุทรปราการ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาใช้ปืนยิงวัยรุ่นอายุสิบเจ็ด
แล้วก็ญาติของวัยรุ่นคนนั้น
เหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับ
และนี่คือภาพหลักฐานนาทีเกิดเหตุครับ
วงจรปิดจับภาพวินาทีที่นายวิเศษอายุ สามสิบแปด ครับ
ใช้ปืนเนี่ยยิงนายวัฒนพรอายุ สิบเจ็ด นะฮะ จนถึงแก่ความตาย
แล้วก็วิ่งไล่ไปยิงนายประสิทธิ์อายุหกสิบ
เป็นญาติของผู้ตายจนเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับ

นี่คือบริเวณลานจอดรถเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่บางพลีสมุทรปราการครับ
ตำรวจสภบางแก้วพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปตรวจสอบเจอร่างผู้ตายนายวัฒนพรอายุสิบเจ็ดครับ

แผลเนี่ยพบว่ากระสุนปืนเจาะเข้าที่สีข้างใต้รักแร้ซ้าย
ในขณะที่นายประสิทธิ์อายุหกสิบเอ็ดปีญาติของผู้ตาย
ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ด้านขวาครับ
เจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาลแล้วนำตัวส่งรักษาโดยด่วน
ใกล้กันครับพบปืนลูกซองอาวุธสังหาร
กระสุนลูกซองแล้วก็ที่เก็บอยู่บริเวณพื้น
เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานก็คือพวกกระสุนต่างที่ตก
หลังจากก่อเหตุนายวิเศษไม่ได้หนีไปไหน
เขารอมอบตัวกับทางตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำ
ตรวจสอบหลักฐานจากวงจรปิดครับพบว่านายวิเศษเนี่ย
ก่อนที่จะก่อเหตุเขามาถึงจุด
บริเวณลานจอดรถตู้คอนเทนเนอร์ตรงจุดนี้
มากับผู้หญิงอีกหนึ่งคนขับรถเก๋งมาครับสีเทา
มาจอดที่บริเวณกลางลานเลยเปิดประตูไว้

หลังจากนั้นลงไปคุยกับผู้ตายแล้วก็ญาติของผู้ตาย
คุยกันได้แป๊บเดียวครับนายวิเศษชักปืนลูกซอง
หยิบออกมาแล้วยิงใส่ผู้ตายครับ
ก่อนที่คนเจ็บวิ่งหนีเพราะเห็นจังหวะนั้นเฮ้ยอันนี้ไม่ดีแล้ว อืม
วิ่งหนีไปที่รถบรรทุกนายวิเศษก็วิ่งตามไปยิงครับ
จนคนเจ็บเนี่ยล้มลงกองกับพื้นแล้วก็เดินกลับมาที่รถ
ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้นี่อุกอาจมากนะเนี่ยเมื่อ เช้าที่ผ่านมาเอง อืม
นายวิเศษอ้างว่าทะเลาะกับผู้ตายและคนเจ็บเรื่องที่จอดรถครับ
เขาทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถเขาบอกแบบนี้ฮะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
ผู้ตายเนี่ยที่อายุสิบเจ็ดปีขู่จะยิงเขา เช้าวันนี้มาเจอหน้ากัน อืม
ฝั่งนู้นด่าพ่อด่าแม่ผมอีก นี่ครับผมโมโหก็เลยก่อเหตุขึ้น
ดังนั้นเท่าที่ฟังแบบนี้ก็คือโมโหที่ฝั่งนู้นมาด่าบุพการี
ด่าพ่อด่าแม่แล้วทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถ
วกกับฝ่ายนู้นขู่จะยิงเขาก่อนจะฆ่าเขาก่อนตามที่เขาอ้างนะครับ
นั่นเป็นเหตุผลทำให้เขาต้องพกปืนลูกซองติดรถเอาไว้
เพื่อป้องกันมิจฉาชีพด้วยและเวลาเกิดเหตุด่วนเหตุฉุกเฉิน
ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายจะต้องนำมาใช้ในเหตุการณ์แบบนี้ฮะ ค่ะ นอบน้อมกับคนนะพี่ไม่เคยไปอะไรใคร จะเล่นผมไม่ได้พี่เมื่อวานอะ สองนัดครับ คนละนัดนะพี่ แล้วเราเรายิงไปกี่นัด สองนัด คนละนัดสาเหตุที่ยิงเพราะอะไรอะ ก็มันก็ด่าพ่อผมด้วยด่ามันก็ขึ้นแล้วอะพี่ มันเกินไปพี่ผมรุ่นผมก็นอบน้อมกับคนนะพี่ไม่เคยไปอะไรใครแต่เขามา มันเกินไปอะพี่ท้าทายผมบอกว่า อ่านี่ฮะ
ว่ามันเกินไปเขาท้าทายผมปกติผมก็เป็นคนนอบน้อม
อันนี้คือสิ่งที่นายวิเศษให้การในเบื้องต้นนะครับ
ในขณะที่คนเจ็บครับที่อายุหกสิบเอ็ดปี
นายประสิทธิ์บอกว่าตัวเขาเองกับหลานเนี่ย
แล้วก็คนก่อเหตุจริงแล้วทำงานร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ
ขับรถหัวลากเหมือนกันแล้วมีปัญหาทะเลาะกันตั้งแต่เมื่อคืน
จอดรถนี่แหละจนกระทั่งตอนเช้ามาเจอกันแล้วทะเลาะกันอีกรอบ
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุไปชี้จุดนะครับ
แล้วก็คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะก็แค่เรื่องที่จอดรถเนอะเถียงกันไปเถียงกันมาถึงขั้นยิงกันตายเลย